คุณผู้ชมครับไปดูแก๊งโจที่เขาแต่งรถซิ่ง
เสียงท่อดังแป้นเด็กแว้นนะฮะ
ด้วยความที่อยากจะโชว์โชว์พราวในความเสียงดังแต่งซิ่งมา
ขี่รถไปแล้วก็บิดให้มันดังแล้วก็เหลียวหันหลังไปมองว่า

พี่เคยสงสัยนะว่าเขามองอะไร
มองว่าเป็นไงเท่ไหมอะไรอย่างนี้แบบด้วยความอยากโชว์ไง
แล้วก็ไม่ยอมหันกลับมาไงไปชนกับรถเก่งโครมเดียว
รถที่แต่งซิ่งมาพังไม่เหลือชิ้นดีเลยฮะไปดูครับ
นี่ฮะตัวเองก็เจ็บแบบนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายตราดแหลมงอบนะฮะ
หน้าทางเข้าวัดลำดวนตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราด
เมื่อคืนนะกู้ภัยก็ไปช่วยนายคนนี้อายุสิบแปดปีเองนะครับ
นายนัทธนันยินดีบาดเจ็บ
ขาซ้ายก็หักหัวก็แตกแผลถลอกตามร่างกายเต็มไปหมดเลยนะครับ
นอนคว่ำหน้าอยู่หมดสติอยู่กลางถนน
ล้มอยู่สภาพยับเยินทีเดียวฮะ
สภาพด้านหน้าก็พังเสียหายเพราะว่ารถคันนี้เขาชนเข้าไป

คนขับรถเก่งชื่อนายนิสิตไข่เกรดอายุยี่สิบสามก็บาดเจ็บไปเล็กน้อย
มุ่งหน้ามาจากตำบลหนองเสม็ดจะเข้าเมืองตราด
แต่มีจังหวะหนึ่งจู่เนี่ยคนขี่รถจักรยานยนต์เขาเหลียวหลังไปฟังเสียงท่อรถตัวเองที่เขาบิด

แล้วสักพักหนึ่งรถคันนั้นก็เสียหลักเป๋มากินมา
กินมาเขาก็หวังใจว่ามันจะกลับไปเรียนตัวเองหรือเปล่า
และรถเองก็กระเด็นไปไกลตัวคนขับเองก็บาดเจ็บไปด้วย
เบื้องต้นก็คนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลตำรวจก็จะเร่งหาหลักฐาน
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ว่ามันตรงกันกับคำบอกเล่าของคนขับรถเก่งหรือเปล่านะครับ